อย่างที่เขาว่ากันว่าฟ้าหลังฝนเปียกเสมอ
ฟ้าหลังฝนมันจะมีเรื่องสดใส

สำหรับนักร้องที่มาพร้อมข่าวล่ามาแรงหลายต่อหลายอย่าง
น้องโชคโชคมงคลนั่นเองนะ

ขอเดินหน้าสู้ต่อเพื่ออนาคตนะคะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราดิฉันไปด้วย
เดินทางไปสัมภาษณ์น้องที่งานร้องเพลงงานหนึ่งค่ะ

หนึ่งในนั้นก็คืออัปเดตชีวิตฟ้าหลังฝนสักหน่อยนะจ๊ะ

ยังมีงานจัดงานจ้างกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ

แต่ว่าคิวงานจ้างร้องเพลงเนี่ยข้ามปีไปแล้วคุณผู้ชม
งานบวชงานแต่งงานบุญรับทุกงานนะคะแล้วก็มีข่าวเมาส์มาอีกพองานเขาเยอะใช่ไหมถ้าจะจ้าง
โชคโชคมงคลเนี่ยจะต้องแพงแน่ๆเลยอะจะราคายังไงยังไงนะอะไปฟังน้องโชคกันหน่อยดีกว่านะคะ เจ้าพงเจ้าภาพเขาก็ติดต่อเรื่อยๆ
ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ผู้จัดงาน

ที่ยังรักและเมตตาพวกเรา
ให้ไปแสดงไปส่งมอบความสุขให้ทุกคน

เราก็ไปในแบบรูปแบบของเราไปสนุกสนาน
รับเหมือนเดิมตั้งแต่ยังไม่มีกระแสดราม่าอะไร
ก็คือรับแบบไหนมาก็คือรับแบบนั้นครับ

ไม่ได้ว่าเออเพิ่มค่าตรงค่าตัวอะไร
จ้างไม่ไหวจ้างได้อยู่คุณผู้ชมค่ะ
ส่วนวันเกิดนะคะกำลังจะถึงแล้ว
สิงหาคมนี้เซอร์ไพรส์สุดเพราะอะไร

ก็คือนี่นาฬิกาสุดหรูแบรนด์ดังนั่นเองนะคะ

น้องโชคบอกว่าเป็นนาฬิกาที่อยากได้เหมือนแบบเป็นความฝัน
สักครั้งในชีวิตขอจะมีอันนี้แหละนะ

ถ้าทำงานเก็บเงินได้อยากจะซื้อเก็บเอาไว้ค่ะ

ใช่ก็ ตื่นเต้น
ปกติผมผมไม่ค่อยไม่ค่อย ใช่ครับ

เป็นนาฬิกาที่แพงมากแล้วเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะซื้อให้ เห็นไหม
เขาบอกว่ามีเมียดีก็ดีแบบนี้นะคะเหมือนกับชื่อเพลงใหม่เขาเขาจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้มีเมียเมื่อพร้อมอันนี้เพลงใหม่เขาส่วนไอ้กระแสที่ดามงดราม่ามีคอ
เมนต์เซลอะไรนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นซิงเกิลสองตา แซวนะมีไหมแต่งเพลงซะเลย ถูกต้อง รักผัวจนทัวร์ลงมีไหม เปลี่ยนวิกฤตให้มันเป็นโอกาสซะค่ะคุณผู้ชมค่ะ